คุณผู้ชมมา ดูเรื่องจะบอกว่าเป็นคนเก็บของเก่า ครับ
เป็นโจรในคราบคนเก็บของเก่า
ก็ไม่รู้จะใช้คำนี้ได้ดีหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าคนเก็บของเก่าเขาเก็บของมาทุกอย่างเลย
ไม่เว้นแม้กระทั่งหนังสือหนังสือพิมพ์
ที่เตรียมจะขายในวันรุ่งขึ้นก็กวาดเอาไปด้วยเหมือนกัน
รู้ได้จากหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนี้เลยคุณผู้ชมดูสิคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านหนังสือมนูสาร
เป็นร้านหนังสือเก่าแก่คนหาดใหญ่รู้จักกันดีนะคะ

เป็นชายเก็บของเก่าสองคนขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ก็ไปเลือกขยะจากถุงขยะที่วางอยู่ริมถนนจุติอนุสรณ์เนี่ยนะคะ
อยู่หน้าร้านช่วงประมาณห้าทุ่มของเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา
ทีนี้พอเลือกของเก่าไม่ได้เสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ย
มีคนหนึ่งหันไป เห็นหนังสือพิมพ์
นิตยสารใหม่วางอยู่หน้าร้าน

รวมแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ฉบับ
บวกลบคูณหารเป็นเงินแล้วก็ สามพัน กว่าบาทนะคะ
ทีนี้เจ้าของร้านก็คือนางสาวอุสาแซ่ลิ่มเนี่ย

ก็เอาหลักฐานนี้ ไปแจ้งความกับตำรวจ
สภ.หาดใหญ่ให้ช่วยตามหาหน่อย

เอาหนังสือพิมพ์เอาเอกสารไป
แล้วเตรียมจะขายอยู่แล้วเนี่ยหยิบไปด้วย
มันเดือดร้อนมากอยากให้เขาเอามาคืน
เพราะว่าสิ่งที่มันสร้างความเดือดร้อน
ใครเดือดร้อนล่ะคนส่งหนังสือสิคะ
คือนายทวีสิตงามสิริ

เขาก็ต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหาย

จะมารับนิตยสารกองไว้ช่วงประมาณสี่ทุ่ม
แต่ว่าคืนนั้นวันที่เกิดเหตุฝนตกหนัก

พอผมมาถึงหน้าร้านปั๊บอ้าว
กองหนังสือพิมพ์ไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้ว
หายไปแล้ว หนังสือพิมพ์ใหม่ไม่ใช่ของเก่า

ว่าเนี่ยเจ๊ช่วยเปิดกล้องวงจรปิดให้ดูหน่อย

อ๋อนี่นั่นเองเป็นคนที่มาขโมยไปแล้วบอกว่าคนส่งหนังสือพิมพ์เลยนะ
พยายามขี่วนหาอยู่หลายชั่วโมงเลย
แต่ก็ยังหาไม่เจอค่ะเดี๋ยวฟังเสียงพนักงานส่งหนังสือหน่อยนะคะ ผมมองว่าที่คุณเอาไปอะอย่าง
มากคุณได้แค่ห้าร้อยครับผม แต่ผมเนี่ยทั้งเมื่อคืนทั้งคืนขี่รถตามดูเองเกือบเที่ยงคืน ตีหนึ่ง

และมูลค่าจริงๆว่าเป็นหนังสือใหม่มูลค่า สามพัน กว่าบาท
จะส่งให้พี่คน นี้ ที่ผม จะต้องรับผิดชอบ
นี่ไงถึงบอกว่าจะใช้คำว่าเป็นโจรในคราบคนเก็บของเก่าได้หรือเปล่า
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าที่เขาหยิบไปเนี่ยเขาหยิบเพราะความไม่รู้หรือเปล่า
คิดว่านี่คือหนังสือเก่าหรือเปล่า
แต่ทีนี้ค่ะทางเจ้าของร้านบอกว่าเท่าที่ดูพฤติกรรมแล้วเนี่ยนะ
มันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่า ดูก็ดูออกเลยอะ

มันไม่ได้มัดไว้แบบขยุ่มขยุ่มผ่านการเปิดอ่านแล้วไม่ใช่เลย
เจ้าของร้านคือเจ้าของร้านเขาบอกอย่างนี้เขาคิดว่าสองคนนี้ตั้งใจจะขโมยไปขายต่อ
ก็เลยบอกว่าอยากให้ตำรวจติดตามมาให้ได้ทั้งสองคนหน่อย
ส่งหนังสือจะได้ไม่เดือดร้อนด้วยแล้วก็จะได้ถามด้วยว่า
ท้ายที่สุดแล้วคือเข้าใจผิดหรือตั้งใจเอาไปขายยังไง
ถ้าจับได้แล้วจะได้รู้ความจริงนะครับ